สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้พาคุณผู้ชมบินลัดฟ้ามาสูดอากาศอันแสนบริสุทธิ์
รวมมาถึงสัมผัสสายลมเย็นที่นี่ครับเกาะฮ่องกง

ก็จะมีประชาชนรวมไปถึงนักธุรกิจแล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ผู้
การรัฐต้องมาไหว้ที่นี่ทุกคนครับ
วัดแชร์กงหมิวหรือว่าวัดกังหันแห่งนี้เนี่ยนะครับ
สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงท่านแชร์กงครับ
ซึ่งท่านเป็นนักรบผู้ปกป้องจักรพรรดิองค์สุดท้าย

ภายในมีรูปปั้นสูงใหญ่ตั้งตรงานสีทองเหลืองอร่ามครับ
ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเป็นจุดสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

ใครได้หมุนกังหันนี้ตามเข็มนาฬิกาสามรอบ

โชคลาภจะเข้ามาหาตัวนะครับ
และที่สำคัญช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปด้วย
โดยวัดแห่งนี้ก็จะเปิดให้ผู้เข้าชมไหว้สักการะขอพร
แต่ว่าวันตรุษจีนนั้นที่นี่ก็จะเต็มไปด้วย
ส่วนสภาพอากาศวันตรุษจีนที่ฮ่องกงนี้

ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ตอนกลางวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แดดอาจจะแรงหน่อยนะครับจากฮ่องกงไปต่อกันที่ประเทศจีนนะครับ
ซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นเมืองหลวงของเทศกาลตรุษจีนเลยก็ว่าได้นะครับ
ตอนนี้ก็มีการประดับประดาแสงสีเสียงต่างทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับ
เพื่อต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ใครจะไปมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยครับ
ตอนนี้ที่ปักกิ่งต้องเจอกับอากาศที่หนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดมีสิทธิ์ติดลบ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียตเลยทีเดียว
จากเรื่องของอากาศที่หนาวจัดแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังหน่อยก็คือ
เรื่องปัญหามลพิษนะครับซึ่งปักกิ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นวิกฤต
ดังนั้นใครจะไปก็คงที่จะต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ที่สำคัญครับ
ต้องพกอุปกรณ์ปิดจมูกไปด้วยนะครับ
ไปดูที่ญี่ปุ่นกันบ้างนะครับไชน่าทาวน์ของญี่ปุ่นต้องที่นี่นะครับ
โยโกฮาม่าตอนนี้เองก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นตามท้องถนนนะครับ
เพื่อที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน อากาศนั้นก็หนาวเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ก็ไม่เท่ากับประเทศจีนต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์นี้สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ที่นี่เขาก็จัดงานตรุษจีนยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับ
มีการจัดโคมไฟแสงสีเสียงอลังการ
งานสร้างเลยทีเดียวใครจะไปต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าตลอดสัปดาห์นี้ที่สิงคโปร์ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยแล้วต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
ปิดท้ายกันที่นี่ครับลอนดอนประเทศอังกฤษครับ
องศาเซลเซียตสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก องศาเซลเซียตในตอนกลางวันครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้นะครับ

และที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป